ท้ายกันหน่อยนะครับกับการเก็บตัวของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ
มีการเรียกเก็บตัวกันแล้วครับ ประกาศรายชื่อกันก่อนหน้านี้เบื้องต้นมานะครับ
แล้วก็สุดท้ายต้องเตรียมทีมเนิ่นๆเพราะว่าสายของเราค่อนข้างหนักเลยครับ
ก็ขาดเพียงแค่สุชาวดีนินธรรมรงนะครับศูนย์หน้าลูกครึ่งอเมริกันที่จะตามมาสมทบทีหลังจากเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นการสอบนะครับมหาวิทยาลัยเทอมสุดท้าย
ขณะที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมก็ส่งสารกำชับนักเตะให้ดูแลตัวเองให้เต็มที่
กับการซ้อมทุกวันในช่วงห้าเดือนสุดท้ายเพื่อเสริมศักยภาพให้ได้มากที่สุด
ขณะที่หนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนจะเน้นการพัฒนาด้านร่างกายเป็นหลัก
โปรแกรมฟิตเน็ตอย่างหนักซึ่งจะเริ่มการซ้อมครั้งแรกตั้งแต่วันนี้ครับ